ที่มีการเผยแพร่กันในโลกโซเทียลนะคะ
ครบรอบวันราชาพิเศษสมรสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาถ
ใครได้เห็นคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าต้องอมยิ้มไปด้วย
เป็นคลิปที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่อยู่เบื้องหลังเพลงเหมือนเคย

ติดตามจากรายงานของคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
สำหรับบทเพลงเหมือนเคยกลับมาได้รับความสนใจและโด่งดังอีกครั้ง
ที่ได้มีการรวบรวมพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระราชอิริยาบถต่างๆ
โดยเป็นผลงานการแต่งเพลงของคุณบอยโกศิยพงศ์

สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ

ตอนแรกก็ไม่มั่นใจก็ก็เขียนไปถาม คุณปิ่นกาญ
ที่แรกคุณปิ่นการส่งมาให้นะครับ

หลังจากนั้นเราก็ได้ ได้รับการยืนยันจาก ท่านท่านหญิงต้นนะครับผม
ผมกับครอบครัวก็ทุกคนดีใจกันมากครับผม
แล้วตอนนั้นเราทราบหลังจากที่ใช้มานานแล้ว
บทเพลงนี้ถูกนำไปใช้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดใช่ไหม ครับผม

เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไร
แล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
เพลงเหมือนเคยเนี่ยแต่งให้กับภรรยาและลูกของผม
พอดีผมมาทำเพลงโฆษณาอยู่ที่ที่ห้องอัด

แล้วก็ภรรยาก็กับลูกก็มานอนเป็นเพื่อน
แบบหมายถึงว่ามันนอนที่ห้องอัดเพื่อจะมาให้กำลังใจ
คือแบบว่าเห็นผมทำงานคนเดียวหลายคืนอะไรเงี้ยเขาก็
เขาก็มาให้กำลังใจมานอนรอ
แล้วเราเราก็แทนที่จะไปแต่งเพลงโฆษณา
แล้วเราก็รู้สึกเห็น เห็น ภรรยาและลูกเราแบบ แบบว่าน่ารักอะ
ให้ให้กำลังใจเราเราก็เลยแต่งเพลงนี้แทน
ครับผม แล้วตอนนั้นจริงๆมีศิลปินหลายคน
แต่ทำไมต้องเป็นอาต้อยเศรษฐาล่ะคะ
ที่เป็นอาต้อยเศรษฐาเนี่ยเพราะว่าพอพอคุณนพพรชำนิได้ฟังปุ๊บ
นะฮะเขาก็บอกว่าเพลงนี้ต้องพี่ต้อยเศรษฐาร้อง นะฮะ
แล้วก็เออเห็นดีด้วยเลยแล้วก็ไปชวนพี่ต้อยเลยครับผม
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เรามาทราบ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกปลาบปลื้มมากเลย
ก็รู้สึกอยากให้พ่อแม่ยังอยู่อะ
จะได้ จะได้รู้ว่าพ่อแม่ต้องดีใจมากเช่นกันอะไรเงี้ยครับ
แต่ หลักๆเลยผมก็เชื่อว่าพี่ต้อยเศรษฐา
ผู้ที่เป็นผู้ที่สื่อให้ถึงตรง พระราชหฤทัยของท่านมากกว่า
เท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหม
ว่าฉันเฉยเฉย
ไปใช้ในชีวิตของเรายังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าพระองค์ท่านได้สละ พระวรกายของท่านนะครับ แล้วก็
มาตลอด เจ็ดสิบ ปี จนกระทั่งล่าสุดนี้ที่
ลง สลายร่างกายเลยอะใช่ไหม

ได้ ได้กลับมารักกันใหม่ให้พวกเราได้กลับมา ตื่นจากสติที่ จากการที่ไม่มีสติในการที่ อะไรมีปัญหามีอะไรกันนะครับ
คิดว่า แล้วก็เชื่อว่า ความเป็นพระองค์ท่านสิ่งที่ท่านทำมาได้ฝังเข้าไปในจิตใจของพวกเราทุกคน
แล้วก็คงจะ ให้พวกเราได้ดำเนินวิถีชีวิตของท่าน ร่วมกันต่อไปนะครับผมก็
ก็โดยพยายามจะนึกให้มากที่สุดว่าถ้าเราจะทำอย่างเนี้ย และเราจะตัดสินใจอันเนี้ย
พระองค์ท่าน คิดว่าอย่างไร ถ้าพระองค์คิดว่าอย่างนี้มันเป็นสิ่งไม่ควร
หรือพระองค์ท่านไม่เคยทำปฏิบัติมาเราก็คิดว่าไม่ควรจะทำกัน
และพระราชจริยวัตรพระสิริโฉมและน้ำพระราชหรือไทย
ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อย่างชัดเจน
ถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานแค่ไหน
ตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองพระองค์ประทับเคียงคู่กัน
ความรักของพระองค์ทั้งสองเป็นที่ประจักษ์ในใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดมา
และจะยังคงแผ่ไพศาลอย่างไม่เสื่อมคลาย
เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย